ที่หาดนพรัตน์แหมฤดูการท่องเที่ยวก็อยากจะลงเล่นน้ำทะเลกัน
ลงไม่ได้อะไรไม่รู้ดำเหม็นเหม็น
นี่คือชายหาดหาดนพรัตน์หรือว่าหาดคลองแห้งนะครับ
ในเขตอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพี
ตะบนอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่ครับคุณผู้ชมนี่ยาวเป็นกิโลเลยนะ
เห็นไหมดำดำอยู่นั่นน่ะ นางรัชนกแพรน้อย
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัฐธาราหมู่เกาะพีพี
ท่านชี้แจงแบบนี้ไอ้นี่คือสาหร่ายครับ
คุณผู้ชมครับเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
คือคาดว่ามันเกิดจากกระแสคลื่นใต้น้ำน่ะ
พัดแรงเข้าสู่ชายฝั่งแล้วอุณหภูมิของน้ำทะเลมันสูงขึ้น
ไอ้สาหร่ายสีเขียวหรือชาวบ้านเรียกว่าตะไคร่น้ำเนี่ย
มันอยู่ลึกประมาณ สิบถึงสามสิบ เมตรนะครับมันตายไง
ตายแล้วลอยขึ้นมาตามแรงคลื่นใช่ไหมถามว่าเป็นอันตรายไหม
ไม่เป็นอันตรายแต่รำคาญถ้ามาติดตามตัวหรืออะไรแบบนี้นะครับ
มันจะเหม็นไงนะครับปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษายนแล้วนะครับ
คุณผู้ชมหลังจากสภาพอากาศร้อนขึ้นร้อนขึ้นแต่อย่างไรก็ตามได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เข้ามาเก็บ
และทำความสะอาดชายหาดทุกวันในช่วงเช้านะครับแต่ปรากฏว่ามันก็ยังมีพวกสาหร่ายนี้มาอยู่
มันจะเริ่มหมดไปหลังเดือนเมษายนนี้ครับคุณผู้ชมครับ